ไปดูบรรยากาศอันโศกเศร้าของงานศพของท่านผอองค์การสวนสัตว์
ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ขณะที่ภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับบอกว่ามันมีสัญญาณครับ
มีสัญญาณก็คือก่อนเกิดเหตุ สองถึงสาม วันเนี่ยนะฮะ
สามีบอกเครียดที่ถูกย้ายแต่ภรรยาก็บอกว่า
อดทนอีกนิดเถอะพี่นะครับสู้เพื่อลูก

บรรยากาศแรกที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็น
ก็คือที่วัดบ้านห้วยกรุจังหวัดชนบุรีครับ
สถานที่จัดพิธีศพนายสุริยาแสงพงศ์
ท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ที่ถูกยิงภายในสำนักงานสวนสัตว์สงขลา
จนเสียชีวิตเมื่อสามตุลาคมที่ผ่านมา
แน่นอนครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า

คนมาร่วมไว้อะไรเป็นพันคน
ช่วงบ่ายเคลื่อนศพมาถึงสาราเอี่ยมสวัสดิ์
นี่นายโสพลดำนุ้ยนะครับหลายท่านอาจจะคุ้นชื่อ
ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์มารอรับ
ขณะที่ครอบครัวล่ำลาผอสุริยาเป็นครั้งสุดท้าย
โดยแม่ของพอสุริยาร้องไห้กับรูปของลูกชาย
ที่ตั้งอยู่หน้าโรงศพแล้วไปบอกลาลูกชายที่นอน
เป็นร่างไร้ลมหายใจไปแล้วนะครับ
ส่วนลูกสาวร้องไห้โฮครับ
เพื่อนและญาติต้องมาประคองออกมานะครับ
มาร้องไห้ต่ออยู่ที่ตักของคุณแม่
ขณะที่คุณย่าก็ปลอบใจหลานสาวบอกว่า
เข้มแข็ง พ่อจากไปอย่างสงบสุขแล้ว
ส่วนศพของนายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะหัวหน้าฝ่าย
อนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์สวนสัตว์สงขลา
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านพร้าว
ในอำเภอสิงหานครสงขลาครับ
ภรรยาลูกฝั่งนี้ก็ยังทำใจไม่ได้

ภรรยาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ สองถึงสาม วัน

ที่มีคำสั่งถูกย้าย
ทั้งที่ไม่มีรายชื่อในการสอบสวน
สามีบอกว่าเธอฉันจะลาออกแล้วนะ
แต่เธอขอไว้ครับอดทนหน่อยพี่เพื่อลูก

เดี๋ยวห้าตุลาคมจะจองตั๋วเครื่องบินนะ ขึ้นไปรายงานตัวด้วยกัน
ก่อนออกจากบ้านเธอยังบอกกับสามีบอกว่า วันนี้ผอ.องค์การสวนสัตว์มาสอบสวนด้วยตัวเอง
มีอะไรก็บอกเขาไป สามีตอบแบบนี้บอกว่าเข้าใจ เราผู้น้อยต้องต้องทำตามคำสั่งอยู่แล้ว
แต่ทำไมไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลย เจอกันสิบครั้ง ก็ถูกผอ.องค์การสวนสัตว์
ซึ่งเป็นเจ้านายตำหนิทุกครั้ง นี่เป็นคำตัดพ้อสุดท้ายของท่าน
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปทำงานครับผัวเมียจนมาเกิดเหตุ เธอยอมรับผิดนะฮะ
ที่สามีตัดสินใจเช่นนี้และเสียใจ เสียใจกับครอบครัวเธอด้วย
แล้วก็ขอโทษต่อครอบครัวของผอองค์การสวนสัตว์ด้วย
แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจครอบครัวของเธอด้วย
เธอก็สูญเสียเหมือนกันนะครับเธอ วอนแบบนี้ฮะ ครับ

เขาก็บอกว่าย้อนไปปีห้าหกได้เคยบรรจุเป็นพนักงานองค์การสวนสัตว์
ทำงานได้ปีกว่าก็ลาออกมาครับยอมรับทนไม่ได้กับพฤติกรรมของคนที่มีอำนาจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ในองค์การสวนสัตว์ที่ไปผัวพันกับเรื่องของ
บวนการลักลอบค้าสัตว์ในสวนสัตว์ที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
แล้วเขาบอกว่านานแล้วก็เป็นแทบทุกสวนสัตว์นะครับนะฟังแบบนี้ก็ตกใจนะ
โดยมีเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เป็นคนลักลอบนำออกไปเองด้วย
จากนั้นเนี่ยก็จะส่งให้กับผู้ร่วมขบวนการแล้วก็พ่อค้าคนกลางนำสัตว์ไปพัก
ไปซ่อนก่อนจะขายให้กับคนที่สั่งซื้อต่อไป
วิธีการคุณผู้ชมเขาเล่าเจาะลึกแบบนี้นะฮะ
ขบวนการลักลอบค้าสัตว์เขาทำยังไง
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นสัตว์ที่ต้องฟักเป็นไข่ก่อน
ก็จะอ้างว่าอะไรไข่ฟอบ้างไข่ไม่ดีบ้าง
ไม่สามารถฟักเป็นตัวได้บ้างแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่
อ้างแบบนั้นเพราะว่าจะให้เขาทิ้งแต่แอบเอาออกไปขาย
แต่ถ้าเกิดมันเป็นสัตว์เป็นตัวเนี่ยออกลูกเป็นตัวเนี่ย
ลักลอบออกไปเป็นขบวนการแล้วทำกันหลายคนนะครับ
โดยอดีตเจ้าหน้าที่คนนี้เขายังให้ความเห็นกรณีเก้งเผือกที่ตายแล้วหายไปบอกว่า ไม่มีโอกาสเลยครับที่เก้งเผือกจะหลุดออกไปเองได้จะหายไปเองได้แต่
เป็นการนำสัตว์ออกไปพักในจุดใดจุดหนึ่งเพื่อเตรียมส่งไปขายต่อนะฮะ
เนื่องจากว่าสัตว์ทุกตัวเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยจะเข้าไปนับ
เช้าทีเย็นทีมันต้องครบนะฮะ
ประกอบกับสัตว์เองเป็นสัตว์เผือกจะต้องมีราคาที่สูงกว่าปกติ
คือเก้งเผือกเนี่ยแล้วก็พูดชัดเจนด้วยว่า
ปัญหาการลักลอบค้าสัตว์ในสวนสัตว์มีมานาน
คนทำก็เป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เองนี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกนะฮะ
โอ้โหถ้าเกิดพูดแบบนี้แล้วต้องตรวจสอบกันใหญ่นะครับ
เขาบอกว่ามันมีทุกสวนสัตว์นะฮะไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียว
แล้วก็ไม่รู้ที่ผ่านมามีสัตว์ตัวไหนที่ไหนอย่างไร
ลักลอบไปขายแล้วบ้างนะครับ ครับ